นี่แล้วตอนที่ติไปไปดูบ้านของพี่ชายศที่ถูกไฟไหม้นะ
สัมภาษณ์เสร็จอะไรเสร็จนะดูสะพ่งสภาพถามทุกสุขความเป็นอยู่
แล้วจะกลับมาเนี่ยจะกลับมากรุงเทพแล้วเนี่ย
พี่ชายศนี่ร้องไห้วิ่งตามมาถึงรถเลย ไปเอามาสองเหรียญ ทำไมอะ
แล้วคืนเขาไหมเนี่ย ไม่ได้ว่าทราบซึ้งใจอะไรนะ
คุณผู้ชมอย่าหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ว่าเราใบ้หวยหรืออะไรเนอะ
จริงแล้วก็มันก็เป็นเรื่องตัวเลขที่มันมาเองในข่าว

พาไปเลยค่ะไปดูเจ้าของฉายาเท่าแก่ร้อยล้านค่ะ
เขาต้องไปแก้บนชุดใหญ่เลยนะคะนี่ค่ะ
นายนบพลบุญโชคยิ่งอายุ๒๖
เอารถของเล่นน้ำแดงสามพันขวดอะโอ้โหเนี่ยดูสิคะ
ประทัดหนึ่งพันนัดครับไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงค่ะอืม
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรียุธยาเพราะเขาไปขอโชคขอลาบครับ
แล้วก็ได้ตามที่ขอไป นายนพพลบอกว่านี่ครั้งที่สามแล้วนะคะ
อืมที่สมหวังดังใจจริงจริงก็เลยรีบไปแก้บน
ก็เลยรู้สึกเลื่อมใสสัทธามากก็อะไรที่ขอไปก็สมหวังทุกอย่าง
ก็เลยมาแจ้งเพื่อทราบเผื่อคุณผู้ชมอยากไปบ้าง อ่า
ยังมีเวลาฮะ วันนี้เพิ่งยี่สิบแปดเองอืม ใช่ค่ะ
ไปที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีหน่อยนะครับ
วันนี้บรรยากาศก็คึกคักฮะนักท่องเที่ยวชาวบ้านก็ไป
ไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะฮะ
ไปขอโชคขอลาบกันโดยเฉพาะที่โคนต้นมะเดือยักษ์
แล้วก็ต้นไสล้มนะฮะอ่านี่ฮะคือชาวบ้านบางคนบอกว่าเขาก็เห็นเลขนู้นเลขนี้อะไรกัน
เยอะแยะไปหมดนะครับอ่ามีผู้ที่มาบวงสวงที่ลานบวงสวงด้วยนะครับ
ที่หน้าเกาะคำชโนธเป็นสองพี่น้องครับท่านผู้ชมครับ
มากันทั้งครอบครัวมาแก้บนเพราะว่าถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่สองรางวัลที่สองเนี่ยรางวัลละสองแสนบาท
อันนี้ก็ถูกรวมแล้วนับล้านอะเกือบล้านอะนะ
แสดงว่าถูกหลายใบนะครับบอกว่าได้ไหว้ขอโชคลาภงวดนี้
ขอให้ถูกเป็นรางวัลที่หนึ่งไปเลย หลังจากงวดที่แล้วรางวัลที่สอง